กสทช มีมติให้สถานีโทรทัศน์ทุกช่องสลับสับเปลี่ยนกันเชื่อมโยงสัญญาณ
และยังออกอากาศบรรยากาศแสดงความอาลัยถวาย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในช่วงเวลา สามสิบ วันนี้ค่ะ
ประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสทประชุมนัดพิเศษร่วมกับผู้ประกอบการโทรทัศน์ทุกช่องครั้งที่สาม
โดยมีมติให้การถ่ายทอดมีความหลากหลายและคงไว้ซึ่งบรรยากาศการแสดงความอาลัยในช่วงเวลา สามสิบ วัน
พร้อมขอความร่วมมือไปยังสถานีทั้งหมด สามสิบหก ช่อง สลับสับเปลี่ยนการเชื่อมโยงสัญญาณ ในกรณีที่พระบรมวงศานุวงศ์หรือกษัตริย์ต่างประเทศ เสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล โดยสามารถเชื่อมโยงสัญญาณจากกรมประชาสัมพันธ์
แต่ทุกสถานียังคงต้องเชื่อมโยงสัญญาณจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยหรือทรท.เมื่อมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพในแต่ละวันเช่นเดิม

นอกเหนือช่วงเวลาเชื่อมโยงสัญญาณจากทรทเมื่อครบกำหนด เจ็ด วัน
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้ถือปฏิบัติคงเดิมนะคะ
และสามารถนำรายการที่อยู่ในระดับความเหมาะสม
สำหรับปฐมวัยเด็กและทั่วไป
รวมถึงการโฆษณามาออกอากาศได้
แต่ขอให้สถานีระมัดระวังควบคุมระดับสี
และไม่ให้ขัดแย้งกับมติก่อนหน้านี้
นายกสมาคมทีวีดิจิทัลยืนยันว่าในช่วงที่ผ่านมา
สถานีโทรทัศน์ทุกช่องตั้งใจผลิตเนื้อหาที่มีความเหมาะสม
เพื่อน้อมถวายบังคมแด่พระบาทสมเด็จพระปรมิน
มหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างเต็มที่
แต่มีความกังวลถึงการนำเสนอเนื้อหาประเภททั่วไป
ที่กสทชได้ผ่อนคลายให้นำมาออกอากาศได้
โดยสมาชิกสมาคมจะมีการหารือกันอีกครั้งค่ะ
เพียงแต่เป็นห่วงว่าการที่กสทช.บอกว่า
รายการทั่วไปเนี่ย อันนี้พวกเราจะต้องคุยกันว่า
ทั่วไปเนี่ยทั่วไปแบบไหนได้หรือไม่ได้
อันนี้ในนามของสมาคมเราก็เป็นห่วง
ไม่อยากให้มีใครมาตำหนิได้ว่า
ท่ามกลางบรรยากาศของประเทศเป็นอย่างนี้
โทรทัศน์ ไปทำลายความรู้สึกคนอันนี้เราระวังมากเราระวังมาก
เรื่องโฆษณาเนี่ยถึงแม้จะโฆษณาได้
แต่ว่าฝ่ายโทรทัศน์จะเป็นคนดู
ว่าโฆษณาที่ชิ้นงานส่งมานั้นเหมาะสมไหม
ถ้าไม่เหมาะสมได้เงินเราก็ไม่เอาครับ
นายกสมาพันธ์สมาคมวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์กล่าวว่า รายการตามผังปกติข
ทีวีดิจิทัลที่จะนำมาออกอากาศหลังจากนี้
แต่ละช่องจะต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมของเนื้อหาให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในช่วงนี้รวมถึง
การโฆษณาก็จะต้องสอดคล้องกับบรรยากาศในช่วงนี้ด้วยนะคะ เช่นการแสดงความอาลัยและการทำความดีเพื่อสังคมค่ะ หากจะโฆษณาใน เจ็ดถึงสิบห้า วันนี้ที่เป็นการโฆษณาสินค้าเนี่ยเราคิดว่าไม่เหมาะนะนี่เรื่องที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าหากจะเป็นเรื่องของถวายสักการะ
จาก สิบห้า วันไปถึง สามสิบ วัน หนึ่ง เดือน

เพราะว่าจะทำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน

ทั้งสองสมาคมกับสมาคมมีเดียเอเจนซี่โฆษณา
จะมีการ ประชุมหารือกันอีกครั้ง

เพื่อที่จะสื่อสารไปทำกับทางลูกค้า
นายเขมทัศน์บอกว่าเมื่อใกล้ครบ สามสิบ วัน

สมาชิกจะมีการหารือเกี่ยวกับเนื้อหา
ในการนำมาออกอากาศร่วมกันอีกครั้ง
ส่วนที่จะให้สลับกันเชื่อมโยงสัญญาณ
ในกรณีที่พระบรมวงศานุวงศ์

เสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมในพระราชพิธี

กับกสทชอีกครั้งเพื่อให้เกิดความชัดเจน